ออกมาเตือนภัยนะคะอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
แบงค์ปลอมระบาดค่ะพ่อค้าลอตเตอรี่ออกมาแบบขอร้องเรียนเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยนะคะ
บอกว่าตอนนี้แถวนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่แบงค์พันธุ์ระบาดหนักมาก
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บริเวณตลาดนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ที่ตำบลท่าตูมนะคะ
เพราะได้รับการร้องเรียนมาไปเจอกับนายเกียรติศักดิ์ชูเชื้อวัย สี่สิบหก ปี
เป็นชาวศรีสะเกดเป็นนุ่มพิการแขนขาลีบเขาก็ขายลอตเตอรี่อะค่ะ
นายเกียรติศักดิ์เล่าบอกว่าเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
กำลังนั่งขายลอตเตอรี่อยู่หน้าตลาดนัดเปิดท้ายบ้านคลองรัง
มีลูกค้าชายหญิงมาด้วยกันสองคนค่ะ
มาซื้อลอตเตอรี่ตั้งหกใบแน่หกร้อยบาท
อ้าวพี่ขายใบละร้อยนะต้องขายแปดสิบเนาะ หกใบเป็นหกร้อยบาท ขายเกินราคา ครับ
จ่ายแบงค์พันธุ์มาให้เขาเขาก็ทอนไปสี่ร้อยบาทก็ปกติดีนี่
แต่ตอนนำเงินไปฝากที่ตู้เนี่ยแหละค่ะเอ๊ะหยอดใส่ตู้ฝากอัตโนมัติตู้ฝากเงินสดอะค่ะ
หยอดไปมันมีใบหนึ่งตู้ก็คืนมาทุกทีเลย
พอบอกใส่เพิ่มคืนอีกใส่เพิ่มคืนอีก
ยังไงตู้มันก็ไม่รับเลยเอาไปแลกกับแม่ค้าละกัน
พอเดินไปหาแม่ค้าที่ตลาดบอกขอแลกแบงค์หน่อยแม่ค้าบอกอุ้ยแลกไม่ได้หรอกจ้ะแบงค์ปลอมโอ้โห คุณ
ช้ำไหมล่ะ เขาเนี่ยประกอบอาชีพสุจริตนะเขาถึงเขาจะมีความผิดปกติทางความบกพร่องทางร่างกายอะแต่ เขาก็ไม่ไม่ท้อถอยอะประกอบอาชีพสุจริตแต่คุณมาหลอกเขาแบบเนี้ยครับครับ
เขาบอกการแพร่ระบาดแบงค์ปลอมในปราจีนบุรีเนี่ยนะคะ
นายกิติศักดิ์เป็นเหยื่อรายที่สองแล้ว
มิจฉาชีพจะเลือกลงมือกับคนสูงอายุหรือไม่ก็ร้านที่มีคนใช้บริการมาก
วิธีการที่จะเอาแบงค์ปลอมมาใช้เนี่ยแบงค์เนี่ย
จะเป็นการถ่ายเอกสารสี ถ้าสังเกตดี จะเห็น
คือบางทีเวลาลูกค้าเยอะมันไม่มีใครมานั่งส่องลายน้ำไง
แต่ก็ต้องตรวจสอบกันด้วยนะคะขอเตือนประชาชน
ร้านค้าผ่อค่าแหมค่าตรวจสอบเงินให้ดี
ลองจับจับซิสัมผัสมันหนาผิดปกติหรือเปล่า

คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมดูเรื่องเครียดมาหลายเรื่องแล้วมาดูเรื่อง